คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้ามา
เพื่อจะดูจุดเริ่มต้นจุดต้นกำเนิดนะครับ
ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ความเชื่อที่บอกว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้
น่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากค้างข่าว
นี่นะฮะค้างคาวเต็มถ้ำเลยครับ
เนี่ยฮะนี่ครับโอ้ยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีข้อสันนิษฐานที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้
ไม่น่าจะมาจากค้างคาวโดยตรงนะครับ
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ไปพบรหัสพันธุกรรมของสัตว์ชนิดอื่น
อยู่ในไวรัสโคโรนาสายพันธุ์นี้ด้วยโอ้โหนี่ฮะ
เนี่ยครับงูเนี่ยครับงูนี่แหละครับ
ที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีรหัสพันธุกรรมที่พบ
อยู่ในไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ
ซึ่งตามข้อสันนิษฐานนี้เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สันนิษฐานที่มีจุดเริ่มต้นของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
จากค้างข่าวไปที่งูแล้วมาที่คน
ก็สืบเนื่องมาจากงูนั้น ไปกินค้างคาวเป็นอาหาร
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะมีมนุษย์เข้าไปล่าสัตว์ป่า
แล้วก็พบงูที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
จุดศูนย์กลางการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นั้น
ถูกระบุว่าอยู่ที่ตลาดในเมืองอูฮั่นของจีน
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
ตลาดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นตลาดอาหารทะเลในเมืองอู่ฮั่นของจีนนะครับ
ชื่ออาจจะฟังว่าเป็นตลาดอาหารทะเลแต่ความจริงแล้วขายหลายอย่างครับ
เนื้อสัตว์ป่าก็มีทั้งเนื้อสัตว์ป่าที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมาย
รวมทั้งเนื้องู เนื้องูตัวนี้ครับทุกผู้ชมครับ
งูที่ไปกินค้างคาวที่มีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
งูตัวนี้ก็ได้รับเชื้อมาแล้วพ่อค้าคนนี้เห็นไหมฮะ
กำลังแร่กำลังชำแหละเนื้องูอยู่ครับนี่สับเป็นท่อนท่อนท่อนเลยนะฮะ
เลือดงูเนื้องูหนังงูเท่ากับว่าพ่อค้าคนนี้ เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
หลังจากนั้นเขาขายต่อครับ ก็คือลูกค้าสองคนนี้นะครับมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะในแต่ละวันนะฮะ
มาซื้อเนื้องูไปทำอาหารทาน ทั้งปรุงสุกหรือว่าไม่ได้ปรุงสุกเสี่ยงต่อการติดเชื้อทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับเส้นทางการเดินทางของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าสาย สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกกันว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นนั้น เริ่มต้นมาจากค้างคาว
ค้างคาวเนี่ยนะครับงูไปกินค้างคาวเป็นอาหารหลังจากนั้นคนก็มาล่างูไปทำอาหารจานเปิบพิสดาร
นี่คือการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ สิ่งที่น่าสำคัญที่สุดแล้วก็น่าเป็นห่วงที่สุดในขณะนี้ก็คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ยังไม่มีวัคซีนหรือว่ายารักษาโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ก็คือรักษาตามอาการครับ

ไปพบแพทย์โดยเร็วเลยนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าอาการมันต่อเนื่องอย่างเช่นหายใจติดขัดนะครับแล้วหาหมอไม่ทันมันก็จะไปสู่อาการของโรคปอดบวมหรือว่าปอดติดเชื้อแล้วไปสู่อาการติดเชื้อในกระแสเลือด รักษาไม่ทันถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้นะครับ วิธีป้องกันตัวเองเบื้องต้นก็คือไม่ไปในพื้นที่ระบาดหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์